คุณผู้ชมไปดูเหตุการณ์นี้หน่อยค่ะตำรวจฆ่าตำรวจนะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่จังหวัดยาลา
ดาบตำรวจไปเที่ยวคาราโอเกะไปเจอสิบตำรวจอยู่ร้านเดียวกันเที่ยวคาราโอเกะเหมือนกัน

ไม่รู้เกิดอะไรขึ้นนะคะไม่รู้ว่าคุยไม่ถูกคอหรือว่าพูดจาไม่เข้าหู
ดาบตำรวจควักปืนเก้ามมออกมาแล้วรัวยิงสิบตำรวจเจ็ดนัด
เข้าทุกนัดที่หัวและลำตัวคาที่นะคะ

คาราโอเกะค่ะเหตุการณ์เกิดขึ้นที่จังหวัดยะลาค่ะ
แล้วก็เอาปืนไปเที่ยวคาราโอเกะ นั่น เอาปืนไปด้วย
เนี่ยแล้วเจ้าหน้าที่กู้ภัยพยายามปั๊มหัวใจช่วยชีวิตจ่าสิบตำรวจ
จตุรันกุศุมารวัยสามสิบห้าปี
สังกัดกองกำกับการตำรวจตระเวนชายแดนที่ สี่สิบสี่ ค่ะ
คือนอนเลือดท่วมหมดสติอยู่ที่ริมฟุตปาด
กู้ภัยปั๊มหัวใจอย่างเต็มที่ปั๊มไปด้วย
เอาขึ้นรถส่งโรงพยาบาลไปด้วย
แต่เขาเสียชีวิตนะคะช่วยไม่ได้จริง
บริเวณที่เกิดเหตุเนี่ยปลอกกระสุนปืนเก้ามมกระจายเกลื่อนเลยนะคะ

เพราะว่าร่องรอยกระสุนที่เข้าตัวผู้ตายเนี่ย
นัดเน้นเข้าที่หัวและกลางลำตัวนะคะ
คนก่อเหตุเป็นดาบตำรวจค่ะ
ดาบตำรวจสนทยาจุมปาจมวัย สี่สิบสี่ ปี สังกัด
กองกำกับการตำรวจตระเวนชายแดนที่ สี่สิบสี่ เหมือนกันนะคะ

แต่ถูกสกัดจับได้ที่ด่านตรวจก่อนถึงห้าแยกบ้านสเตงนะคะ
แล้วก็อาวุธนี่นี่คนนี้คือดาบตำรวจที่ไปก่อเหตุยิงเขานะ
อ่าปืนก็ยังอยู่เลยนะคะหนึ่งกระบอก
เจ้าหน้าที่ก็นำตัวไปสอบสวนที่สพเมืองยะลาค่ะ
ดาบตำรวจสนทยาเล่าเรื่องแบบนี้
ก่อนเกิดเหตุก็เข้าไปในร้านคาราโอเกะ
ก็ไปร้องเพลงไปนั่งดื่มอะเนาะ
อย่างว่าดื่มก็ต้องมีมืนเมากันบ้าง

เจอจ่าสิบตำรวจจตุรันผู้ตายเนี่ย

แล้วมีปากเสียงกันอย่างรุนแรง

เขาก็เลยชักปืนออกมาแล้วยิงใส่
จ่าสิบตำรวจจตุรันเข้าที่ลำตัวและหัว

อันนี้คือเรื่องราวฝั่งของมือยิง
พนักงานสอบสวนสพเมืองยาลาแจ้งข้อหาทันทีเลยนะคะ

ครอบครองอาวุธปืนโดยไม่ได้รับอนุญาต
แล้วก็พกพาอาวุธปืนโดยไม่มีเหตุอันควรค่ะ
เราไปถามจากฝั่งพนักงานคาราโอเกะกันบ้าง

พนักงานบอกว่าตอนนั้นน่ะก็ทำงานอะเนาะ
ก็ไม่ได้สังเกตว่าใครคุยอะไรยังไงกับใคร
แต่ตอนที่รู้ตัวคือเสียงปืนมันลั่นขึ้นมารัวเลยเจ็ดนัด
ทุกคนก็ทำได้แค่วิ่งหนีตายแล้วก็หาที่หลบเพื่อความปลอดภัยในชีวิต
พอทุกอย่างสงบลงถึงค่อยเดินออกมาดู
จังหวะแรกนึกว่ามีคนห้าวยิงปืนขึ้นฟ้า
แต่พอมาดูที่ฟุตปาดโอ้โหกลายเป็นว่ายิงเข้าตัวเข้าร่างเลยทีเดียวนะคะ
เดี๋ยวเรื่องนี้ต้องมีการตรวจสอบต่อแล้วว่ามันเกิดอะไรขึ้น
ถึงอยู่รัวยิงเจ็ดนัดขนาดนี้หรือว่าจริงคือแค่เมา
แล้วมันแค่แบบพอเมาปุ๊บไม่ถูกหูไม่ถูกอะไรกันนิดหน่อย

ชนเขาก็เรียกร้องอยู่ทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ก็เข้าใจว่าก็กำลังดำเนินการอยู่แต่
มันยังไม่เห็นผลอย่างชัดเจน

เวรอย่างนี้คุณไปเที่ยวคาราโอเกะคาราโอเกะออกเวรก็ไม่มีปัญหาหรอก

หรือเป็นปืนส่วนตัวแต่ปืนส่วนตัวแล้วคุณเป็นตำรวจแล้วคุณพกปืนไปแล้วคุณไปยิงอย่างนี้